หน้ากากหน้ากากยันของหลวงพี่น้ำฝนชื่อว่ารุ่นนปัดตลอด

ปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บออกไปตลอด

อยู่ในนี้คือหลวงพี่น้ำฝนเขาโพสต์ในโซเชียลไปแล้วคนก็คือฮาไปสั่งจองกันเยอะมากเลย
แจกหรอกเหรอ ให้เช่า ให้เช่าห้าสิบเก้าบาทคุณผู้ชมนะฮะนี่ก็คือ คุณมันมัน อันนี้
อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของวัดไผลล้อมที่นครปฐมนะครับ
คือผ้าลักษณะเหมือนเป็นสีของจีวรพระนี่แหละครับ

ใส่ในการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโรค
โดยเฉพาะโควิดสิบเก้าซึ่งกำลังแพร่ระบาดตอนนี้

ออกแบบจะสร้างโดยพระครูประหลัดสิทธิวัฒน์หรือหลวงพี่น้ำฝนเจ้าอาวาสวัดไผลล้อม
หลวงพี่น้ำฝนเองก็บอกว่าจากสถานการณ์การระบาดของโรคโควิดสิบเก้าตอนนี้
ยังคงเป็นปัญหาใหญ่หลายประเทศทั่วโลกรวมทั้งประเทศไทย
ไทยเองก็มีผู้ป่วยหลายรายทำให้หน้ากากอนามัยมันขาดตลาด
ไผลล้อมนครปฐมก็เลยจัดทำหน้ากากผ้ารุ่นหน้าปัดตลอดชนิดของหน้ากากอนามัย
ซึ่งเป็นผ้ามัสลินเราทราบกันดีว่าผ้ามัสลินมันมีคุณสมบัติ
ในการที่จะกรองฝุ่นกรองละอองต่างได้เหมาะสมในการใช้ทดแทน
กับผ้าที่เป็นหน้ากากอนามัยซึ่งได้รับการยอมรับจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์และกรมอนามัย
โดยเตรียมนำมาให้ประชาชนได้บูชากันราคาก็จับต้องได้ห้าสิบเก้าบาท
พร้อมเผยจุดเด่นคือมียันพระเจ้าห้าพระองค์ยันครูหลวงพ่อพูล
ยันท้าเวสุวรรณรวมตัวกันอยู่ในหน้ากากอันนี้หน้าปัดตลอด
เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นการเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับประชาชนที่มีเอาไว้เพื่อต่อสู้กับสภาวะเสี่ยงกับโรคระบาดแบบนี้
แล้วที่สำคัญนะอันนี้ซักได้เป็นร้อยครั้ง
ไปฟังเสียงของหลวงพี่น้ำฝนครับ
ยันนะปัดตลอด คือปัดยังไงชื่อก็บอกแล้วปัดตลอดสิ่งต่างๆนานาเนี่ยตรงกลางสุดเลย
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผ้าอันนี้นะครับ
โยมเอาไปซักไปอะไรให้มันมีเขามีวิธีซักอะไรหมดทุกสิ่งทุกอย่างสามารถใช้จริงได้ตลอดเวลา
จริงแล้วเนี่ยหลวงพี่เขาจะให้ประชาชนไปบูชาเนี่ยยี่สิบแปดมีนาคมก็คือที่วัดนะ
พร้อมจะมีการสวดทำแบบพิธีแบบในการปิดในวิหารเพราะถือว่าคือมันเป็นเสาห้าด้วยเป็นวันมงคลด้วยนะฮะโดยจะมีการ
แต่ว่าตอนนี้ประชาชนสั่งจองทางเพจทางออนไลน์ล้นหลามมากคนอยากได้นะครับก็เป็นที่พึ่งทางใจแหละ
ก็ต้องบอกก่อนว่าคือคุณภาพของตัวหน้ากากเนี่ยทางกรมวิทย์แล้วก็กรมอนามัยเขายอมรับว่าใช้ผ้าถูกต้องแล้วก็ สามารถป้องกันได้จริง มัสลิน
แต่ทีนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่ามันจะไปเข้าข่ายพอพอออกมาเป็นหน้ากากอะ เลยไม่รู้ว่ามันจะอยู่ในหมวดของหน้ากากอนามัยที่เป็นสินค้าควบคุมหรือว่าหมวดของ เครื่องรางของขลังกัน อืม อ่า ครับ